ที่นครสวรรค์นะครับท่านผู้ชมครับกลางดึกคืนที่ผ่านมา
มีคนไปเจอศพของหญิงสาวคนหนึ่ง
เธอถูกฆ่าแล้วเอาศพไปทิ้งอยู่ที่ริมคลองชลประธาน
สภาพร่องรอยของศพเนี่ยถูกกรีดด้วยของมีคมที่ใบหน้า
มีเชือกรัดอยู่ที่คอด้วย
สามีเนี่ยบอกว่าภรรยาเนี่ยออกไปจากบ้านเนี่ยคือหายไปสามวันแล้ว
ล่าสุดก่อนจะออกไปจากบ้านบอกว่าจะไปทำเรื่องขอฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
ค่ะ โอ้โห แล้วเมื่อคืนนี้ก็มีคนพบเป็นศพ นี่นะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปนำศพขึ้นมานะครับ อยู่ป่ารกข้างทางครับ
เป็นริมคลองชลประธานนะครับ ที่พื้นที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
กู้ภัยนำศพขึ้นมามาตรวจชนะสูตรในเบื้องต้นเนี่ยคือสภาพศพก็ขึ้นอืดแล้วนะฮะ
สวมกางเกงยีนเสื้อยืดแขนยาวสีเข้ม ตามร่างกายนะครับ
พบว่าถูกของมีคมกรีดที่ใบหน้าตั้งแต่หน้าผากมาถึงจมูกนะฮะโอ้โห
แล้วที่ลำคอมีเชือกไนลอนมัดอยู่ด้วยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามวัน
ตามที่หายไปนั่นแหละค่ะนี่นะฮะนี่คือผู้ตายนะครับ
นายสุภาชัยทองคำมาดูศพแล้วก็ยืนยันว่านี่คือภรรยาของเขา
หายไปจากบ้านตั้งแต่สิบเจ็ดพฤษภาคมขี่รถออกไป
บอกว่าจะเอาเอกสารฉีดวัคซีนไปให้อสม.
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เลยสันนิษฐานว่า
ระหว่างที่นางสาวมนชายาขี่จักรยานยนต์ออกไปจากบ้าน
จะไปยื่นเรื่องขอฉีดวัคซีนโควิด
คนร้ายคงจะดักรออยู่แล้ว
แล้วก็ลงมือทำร้ายร่างกายก่อนใช้มีดกรีดที่ใบหน้า

แล้วใช้เชือกไนลอนมัดที่คอแล้วลากศพไปทิ้ง
ที่ป่าริมคลองชลประธานเพื่ออำพลางศพ

วันนี้ตำรวจสพตาคลีที่นครสวรรค์
นำตัวนายสุภาชัยสามีไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
นายสุประชัยบอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่า
นี่ฮะหลังจากภรรยาขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไป
เมื่อสิบเจ็ดพฤษภาคมเนี่ยออกไปตอนห้าโมงเย็น
จะเอาเอกสารฉีดขอฉีดวัคซีนโควิดเนี่ย

พฤษภาคมเขาออกตามหาทั้งวันหายังไงก็ไม่เจอ
พฤษภาคมโทรหาคนรู้จัก ให้ไปถามหมอดูให้หน่อย
หมอดูเนี่ยทำนายว่าภรรยาเขายังมีชีวิตอยู่

ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่หน้าบ้านมีคลองชลประธาน
เขาก็เลยตัดสินใจไปดูตรงจุดที่หมอดูบอก

เมื่อวานนี้ยี่สิบพฤษภาคมตอนค่ำ
นายสุภาชัยบอกว่าเขากลับไปดูที่เดิมอีกครั้งนะครับ
ครั้งนี้ได้กลิ่นเหม็นเน่าคล้ายกลิ่นศพออกมา
ก็เลยเดินตามกลิ่นไปเดินตามรอยเท้าไป
จนกระทั่งไปเจอศพภรรยา
นายสุประชัยบอกว่าอยู่กินกับภรรยามาได้ประมาณสิบปี

นายสุประชัยบอกว่ามีลูกด้วยกันสองคน
แต่ภรรยาเนี่ยแอบปันใจให้กับผู้ชายคนนึงชื่อในกั้ง

แต่ก็ยอมรับได้เพราะว่ารักภรรยาคนนี้มาก
ไม่อยากให้ครอบครัวแตกแยก
ซึ่งมันมีพิรุษอยู่แล้วสถานที่อะ

ไม่ใช่ไงก็คือเขาจะคบกันให้ผมทำไงได้ห้ามแล้วไม่ฟัง แต่ว่าเห็นแม่บอกว่าเราก็เคยมีเรื่องเขาก็เคยมามีเรื่องกับเราใช่ไหม ใช่ใช่
ซึ่งเขาก็เคยเหมือนทำร้ายแฟนผมมา
เตือนเขาเรื่อยไงเตือนเขา

แล้วก็กลับมาอีกแบบว่าโทรศัพท์คุยกัน

เลย ไม่รู้เขาเอา

ยังไม่เจอกันนะเมื่อคืนเขามาให้ปากคำกันค่ะ
เขาก็เอาตัวมาให้ปากคำกันนั่นแหละ แต่ทีนี้
แต่คนนั้นเขาบอกว่าเขาไม่รู้จักทางนี้ทั้งคู่แล้วบ้านอยู่ตรงนี้
ทำไมจะไม่รู้จัก จักรยานยนต์ก็ยังไม่เจอนะฮะ
ท่านผู้ชมครับเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราไปตามหาในกั้ง ที่สามีของผู้ตายเขาบอกนะครับ
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะจะได้ชี้แจงอะไรกันด้วย
บ้านของในกั้งเนี่ยห่างจากบ้านของ ไฟล์ผู้ตายเนี่ยไม่ไม่ไกลนะครับ
ตัวในกั้งเนี่ยตำรวจมาสอบปากคำไปตั้งแต่เมื่อคืนถูกปล่อยตัวมาเมื่อเช้านะฮะ
ไปถึงเนี่ยเราก็ได้เจอกับในกั้งแล้วก็ภรรยานะครับทั้งคู่ก็บอกแค่ว่าเหนื่อย

แค่มาถามถามเฉยๆ ที่ที่เขาพบศพตรงนั้นคือเป็นที่ประจำ
มักจะไปคุยกันประจำครับประจำเลยไปคุยกันสองคนอย่างเงี้ยครับ

อีกที่มันเป็นสระน้ำเลยร่มไม้ต้นฉำฉา
คุยกันอย่างเงี้ยครับ แล้วในที่เกิดเหตุเราเจอเขาบ่อยไหมครับ ก็บ่อยครับบางทีก็กลับมืดๆอย่างเงี้ยผู้ตายขับ
อกมาแล้วก็พี่กั้งก็ขับตามมาอีกทีหนึ่งครับ
ว่านางสาวมนชยาเนี่ยถูกทำร้ายถูกทิ้งศพไว้สามวันแล้วนะฮะผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่บอกกับเรานะครับ
ชาวบ้านได้ยินเสียงหมาหอนทุกคืนนะฮะชาวบ้านออกเรือหาปลาในคลองได้ยินเสียงเหมือนกับผู้หญิงร้องแบบช่วยด้วยช่วยด้วยก็มี
เช้าวันนี้นักประดาน้ำลงสำรวจคลองชลประทานนะครับคลองชายนาฏป่าศักดิ์ตรงจุดที่พบศพนะครับ
เพราะว่าจักรยานยนต์กับกระเป๋าสะพายทรัพย์สินเอกสารของผู้ตายเนี่ยยังหาไม่เจอ
ว่าคนร้ายอาจจะทิ้งไว้ในคลองก็ได้ นี่นะครับทุกผู้ชมครับ
สุดท้ายช่วงค่ำที่ผ่านมาล่าสุดครับท่านผู้ชมดูภาพล่าสุดหน่อยนะฮะ
นี่ฮะ ตำรวจ เอาตัวในกั้งไปสอบปากคำทั้งคืนแล้วปล่อยมาเมื่อเช้าใช่ไหม
เมื่อเช้าเราไปคุยด้วยบอกเหนื่อยเหนื่อยไม่ไม่อยากคุยแล้ว
นี่ล่าสุดตำรวจไปปิดล้อมบ้าน ค่ำที่ผ่านมานี่เองฮะ
นี่เป็นภาพล่าสุดเลยนะฮะบ้านในกั้ง ค่ะ ปรากฏว่าตัวเจ้าตัวในกั้งเนี่ยขังตัวเองอยู่ในบ้าน
ไม่ยอมออกมาพบตำรวจ เกลี้ยกล่อมอยู่ชั่วโมงกว่าก็ไม่สำเร็จ
ต้องไปตามน้าชายให้มาเจรจา จนในกั้งเนี่ย ยอมออกมาจากบ้าน
น้าชายชื่อนายธันวานายธันวาน้าชายในกั้งเนี่ยไปเกลี้ยกล่อม
บอกว่าเข้าไปหาในกั้งหลานชายในบ้าน เห็นอะไรรู้ไหม
เห็นอะไรคะ ในกั้งนั่งถือปืนอยู่ตลอดเวลา อุ้ย
อาการนี่แบบเครียดเลยทำท่าเหมือนพร้อมจะยิงตัวตายตลอดเวลา
ค่ะ ต้องเกลี้ยกล่อมอยู่เป็นชั่วโมงก่อนที่จะยอมสารภาพว่า
เป็นคนฆ่านางสาวมนชยาเขาตายจริง สารภาพแล้ว สารภาพแล้ว
แต่ยังไม่ยอมบอกสาเหตุสุดท้ายน้าชายก็พาตัวหลานชายออกมาจากบ้าน
โดยเขาบอกแค่ว่าเขาทำคนเดียว แต่ยังไม่บอกเรื่องมูลหกมูลเหตุอะไรต่าง
ทำไปทำไมอะไรยังไงนะครับค่ะตำรวจคุมตัวไปแล้วเดี๋ยวต้องไปสอบสวนขยายผลต่อ
นี่ฮะสารภาพแล้วนะครับ แต่เขาบอกว่าเขาทำคนเดียวนะ
ก็ต้องไปขยายผลต่อนะฮะว่าสาเหตุทำไปเพราะอะไร
จักรยานยนต์ของผู้ตายเนี่ยเจอแล้วนะฮะห่างจากจุดเจอศพประมาณหนึ่งเมตร
กระเป๋าสะพายเนี่ยถูกเผาทิ้งไปแล้ว โอ้โหโหดเยี่ยมจริงจริงค่ะนะฮะ